ส่วนเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีมีกำหนดนัดหมาย

เมื่อวานนายกเต้นอาราบิกมา สามสิบ นาที

เพลงแพ้ใจของคุณใหม่เจริญปูระนะฮะ
เพราะว่าเปิดไปในช่วงการวอร์ม
แล้วพอจบเต้นอาราบิกสามสิบนาทีนายกบอกว่า

ผมเป็นคนโรแมนติกนะ คุณ นะ หยอดหยอด ค่ะ พูดถึงเรื่องของการออกกำลังกาย
ออกกำลังกายดีต่อทุกคน

สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ นอกจากนายกรัฐมนตรี
ด้วยนะคะเป็นคลิปของนายทักษิณชินวัตรออกกำลังกาย ครับ พ่อนี่เลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหวัยรุ่นมากดูดูโอ้โหคุณตาคุณตา
เอ๊ะทำไมเราไม่ตัดภาพมาประกบกัน
ออกกำลังกายที่ประเทศอังกฤษนะคะ
เขาเผยแพร่ออกมาแบบนี้เป็นข้อมูล
ซึ่งอยู่ในไอจีของลูกสาวของคุณทักษิณนี่แหละค่ะ